วันนี้ถือได้ว่ามาเปิดใจพี่การตั้งแต่ปีใหม่เลยนะคะ

ก่อนอื่นเลยปีใหม่พี่การไปเที่ยวไหนมาคะเนี่ย
ที่ไปเชียงใหม่ลำปางคอนเสิร์ตกับพี่เสกอ่า
แล้วก็พักเที่ยวเชียงใหม่อีกวันหนึ่ง

แล้วก็นี่ทัวร์คอนเสิร์ตต่อ
ก็ดีนะแบบได้แบบไปเจออะไรแบบที่ไม่ใช่ในกรุงเทพ
พี่เสกก็ดีขึ้นนะคะ
ถ้าเขาไม่ได้เล่นเนี่ยเขาก็จะเหงาหงอยแบบ
คือแบบการก็เลยบอกเออรับคอนเสิร์ตไปเลย
แต่ว่าไทเกอร์ก็พยายามเบรกห้ามเกินเท่านี้เท่านั้น
เห็นคิวงานแบบยาวยาวเหยียดเลย อื้อหือเดือน
เดือนธันวายี่สิบกว่า อืม อืม ค่ะ

ไม่เหนื่อยเสกโหแข็งแรงมากค่ะ
มันมีอยู่คลิปหนึ่งก่อนปีใหม่ที่พี่เสกไปร้องเพลง

แล้วก็วันนั้นได้เป็นแสนเลยนะ

อะไรอย่างเงี้ย แล้วเงินอยู่ไหนพี่

ค่ะ

เห็นบอกว่าเดี๋ยวพี่มีโปรเจกต์กันด้วย

ร่วมคอนเสิร์ตแจมกับพี่เสกโลโซ

ให้ก่อนที่จะมีพิเศษก็คือ
ใครสนใจลูกค้าเจ้าภาพก็คือซื้อ

แต่เราให้เราจะไปเล่นให้ฟรี

อะไรน้องบอล น้องแมวมา แห้วเฮ้ยน้องบอลน้องแมว
ไอ้แมวมันเสียใจตาย จำชื่อไม่ได้

ตอนนี้การต้องแบบสกรีนเยอะหน่อย

เป็นแบรนด์เลย เวลาเล่นจะได้ไปทั้งวงเลย แล้ว ค่ะ

เป็นช่วงทำเพลง

แต่ว่าปีนี้ก็จะออก

เป็นสิ่งที่แกรักมาก

มี เอฟ ซี คนหนึ่งเขามาคอมเมนต์ว่า

ถ้าไอ้เจ๊มันทำอะไรอะไม่ได้เงิน

ไทเกอร์เขาร้องกับพ่อเขา
เขาก็ร้องกับพ่อเขาก็เดี๋ยวปีนี้จะเปลี่ยนสคริปต์
ไทเกอร์น่าจะร้องได้เยอะกว่านี้

ทุกอะทุกทัวร์เพลงแรก
ก็ติดตามได้เนาะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนพี่การล่าสุดเลยสวยขึ้น
ที่ทราบพี่การเปิดเผยเนาะเรื่องศัลยกรรม
เดี๋ยวเนี่ยชวนแจ๊กกะลีนถึงสวยอยู่แล้วจะทำให้สวยกว่าเดิม
ขอบพระคุณมากเออแต่พี่การโอเคยังคะพอใจหรือว่าจะไปทำอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่
ค่ะพอใจแล้วเดี๋ยวจะพาน้องแจ๊กกะลีนทำก่อน

ไม่อะไรเลยอันนี้ดีสุดแล้วก็คือเดี๋ยวจะจูงไปทำเลยอยากทำอะไร
ตอนนี้พี่เป็นพรีเซนเตอร์เลยไหมคะหรือว่า
ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยพาคนไปทำหลายคน
จริงพี่เสกเขาแฮปปี้ไหมพี่พี่สวยขึ้นอะไรอย่างนี้
พี่ก็ไม่รู้เขา happy ไม่ happy แบบพี่ว่าพี่เสกเขาไม่ได้ดูว่าสวยไม่สวย
เพราะว่าเขาอะชินกับพี่อะยี่สิบกว่าปีหน้ามันอาจจะแบบเปลี่ยนไป
แต่คือสำหรับเขาคือเจอทุกวันมันก็เหมือนกับที่พี่เห็นตัวเองในกระจกไง
มันก็เลยไม่ได้คิดว่าเปลี่ยนเยอะกันก็เลยถามจักรินไงว่ามันเปลี่ยนเยอะจริงเปล่า
เยอะพี่ ใช่มันสวยขึ้นสาวขึ้น จริงเหรอ
ก็คือการส่องกระจกทุกวันก็ไม่รู้ไงว่ามันเปลี่ยนจริงโอ้โหอะไร
พี่เสกเขาเขาชมพี่บ้างไหมอยากรู้ว่าเวลาแบบแต่งตัวสวยหรืออะไรเงี้ยโรแมนติกมั้ย
ตอนนี้ไม่อะตอนนี้มีแต่ฉันรักเธอ อยากให้เธอมาอยู่ด้วยคิดถึงมัน
พี่ไม่ได้ตอบไลน์ก็ตอบบ้างนะอะไรอย่างนี้
พี่เสกแกอ้อนเหรอคะ
ก็คงงอแงตามสไตล์แบบคนยังไม่หายป่วยเท่าไหร่อะ
งอแงงอแงเล็กน้อย
แล้วพี่การอ้อนพี่เสกไหมคะหรือว่า
ใช่การอ้อนไม่เป็น แล้วก็มันจะมี อ่าพี่เสกบอกว่าต้องต้องการให้พี่กับน้องเสือน้องกวางลอนดอนกลับไปอยู่ที่บ้าน
เราก็เลยบอกว่า ถ้าลูกเราคือตอนนี้การไปอยู่คนเดียวเขาอะก็ยังเหงาเขาต้องการลูกด้วย
เสร็จแล้วกันว่าลูกไม่มานอนเพราะว่าบ้านมันยังสกปรกอยู่
ยังไม่ทำอะไรให้มันใหม่เหมือนเมื่อห้าปีที่แล้ว
คือไม่ต้องทำมากแค่ทำให้มันใหม่
อะไรอย่างเงี้ยก็พอคือแบบปรับปรุงนิดนึง
เพื่อให้แบบบ้านมันน่าอยู่เหมือนเดิม

ก็ไปบอกเด็กเขาก็แฮปปี้ดีใจกัน

หลังปีใหม่มาพี่ก็จะมาเคลียร์พิธี

ได้ได้คุยกับน้องแซนวิชไหมคะ

ก่อนหน้านี้เหตุการณ์มันเกิดก่อนปีใหม่
คือมันปีใหม่พี่ก็ไม่อยากพูดใช่ไหม
คนเขาฉลองกันอะไรจะมาซีเรียส
แต่ตอนนี้ก็ ผ่านไปใช่ไหม หนูก็เลยมากวนถามพี่ เรื่อง ไม่ได้
คุยเลยค่ะแซนวิชก็ ปกติเขาว่า
จะชอบแบบว่าเวลาคุยอะจะท้าคนคนเนี้ยทำไมต้องมา

ไม่ท้าพี่ไปพูดต่อหน้ามั้งเหรอ
เพราะพี่รับได้ถึงลีอองไม่ใช่ลูกพี่ก็รับ
ก็คือรับไปแล้วว่าเป็นลูก

ถึงขั้นขนาดจะแบบออกหน้ารับแทนว่าตรวจแล้วอะไรอย่างนี้

อืม หิวน้ำ แต่

โอเค แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
กินก่อนเดี๋ยวจะต้องตัด ตัดได้พี่ไม่เป็นไร เสียงน้ำพุได้อยู่ใช่ไหมพี่ได้ครับพี่ไม่เข้าอืม อืม อือหือ
ต่อได้เลยพี่ก็คือว่าพี่ก็

คือเราไม่ได้มั่นใจอยู่แล้วว่าร้อยเปอร์เซ็นต์

อย่าพูดเรื่องนี้เพราะว่าเด็กบริสุทธิ์

หนึ่ง ที่มี

หนึ่งแซนวิชชอบโพสต์กำกวม
ให้คนเข้าไปด่าการ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่า

แต่อย่าโพสต์อะไรที่มันกระทบครอบครัว

การก็เลยตั้งแต่เดือน

การก็แบบงงเป็นอะไรอะไรอย่างนี้

แต่แบบรู้ว่าเป็นนอยกันอะ

แหละหึงเสก อืม

พี่ว่าไหม ลอยตัวเหนือปัญ
หาจริงๆเลย แต่ล่าสุดก็โทษนะคะ ถ้าอีฟดูอยู่มีอีฟออกมาพูดอีกบอกว่ารู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงแซนด์วิชกับพี่การก็ต้องทะเลาะกันจริงเหรอทำไม
ทำไมทำไม มีนักข่าวไปสัมภาษณ์

ก็นักข่าวไปสัมภาษณ์ว่าเอออีฟแบบทราบข่าวไหม
อีฟก็บอกว่าอ๋อแต่ก็เอออีฟก็ว่าเขาก็เขาคงมีปัญหาแหละอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ

ก็คือเมื่อกี้เรื่อง พอพอนั่นน่ะ มาเรื่อยๆกันก็เห็นในเพจดาร์กต่าง
เขาก็มีคอมเมนต์ที่ เอ้ย มันก็มาคลิกว่า มันไม่ใช่แล้วนี่หว่า
แบบนี้เหมือนขโมยลูกคนอื่นมาตอนแรกการด่าแซน
แตะลีอองนะ แต่พอการดูคอมเมนต์หลายอันที่บอกว่า ลูกของคนอื่นเขาเนี่ย ค่ะ
พ่อเขาก็ต้องรักก็ต้องอยากจะดูแลเลี้ยงดูอยู่ดีเอามายัดใส่ให้คนอื่นอย่างนี้
ก็มันมันก็ไม่ใช่ละคือหลายคอมเมนต์ที่ประมาณเนี้ย
ก็คือหนึ่งแซนด์วิชกับพ่อเขาทำอย่างเงี้ย คือเล่นใหญ่ไปนะ
อันนี้คนนึงก็ล็อกสตาร์เลยอีกคนนึงอะสามีจริง
พ่อของลูกจริงแล้วให้เด็กเรียกป๊าป๊ากับพ่อมันไม่ใช่อะ
นี่พี่พี่การพูดได้เลยว่าว่ารู้ว่าแซนวิชมีมีข้อคือหมายความว่า
แต่การรู้มาก่อนเมื่อประมาณสามปีที่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้แบบ
พอน้องลีอองคลอด
เลิกเล่นกันก็ไม่ไม่โจมตีก็เออเด็กมันน่ารักดี
เป็นลูกก็เป็นลูกวะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสรุปไปว่าตอนนี้
ต่อให้ลูกไม่ลูกยังไงพี่การก็อยากให้มาตรวจดีเอนเอ
หรือว่ายังไงก็คือเด็กไม่เกี่ยวก็รักเอ็นดูเหมือนเดิม ก็คือว่าสมมติว่า
ถ้าการบ้านนะโดนขนาดเนี้ยแม่ที่ไหนก็ต้องตรวจอะ
เพื่อแบบว่าอย่างน้อยก็คือทำให้ ชัดเจน
ทำให้แบบว่าลูกไม่มีมนทิน อืม
ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ ยอมรับไปเลยขอโทษประชาชนเขาก็ไม่อะไรหรอก
ถูกป่ะ คนไทยอะเขาอภัยง่าย
แต่ว่าแล้วพี่อะไม่ตัดแบบไม่ตัดเขาทิ้งแน่นอน
เขาสามารถพี่กับพี่เสกคุยกันแล้วว่า
เราต้องตัดใจนะ ถ้าคือเราต้องสงสารพ่อที่แท้จริงของเขานะ
พ่อที่แท้จริงเขาก็รักนะแล้วก็มีฐานะ
ไม่ใช่ว่าแบบเลี้ยงไม่ได้คือเขาสามารถอยู่กันอย่างอบอุ่น
เราอย่าไปแย่งอย่าไปขโมยของเขาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
คือหนึ่งก็คือสงสารพ่อเด็กสองสงสารตัวเด็กเองที่สับสน
แล้วถ้าเกิดว่าจนโตไปเป็นวัยรุ่นเลยมารู้ที่หลังเนี้ย
เป็นเด็กมีปัญหา พ่อกับตาลีเอ้ยแม่กับตาลีอองไม่คิดมั่งเหรอว่าทำร้ายลูกอยู่
นี่คือการทำร้ายลูกตัวเองนะ หลานตัวเองนะ มันไม่ใช่เลยที่จะเอา หลานเนี่ยมาผูกติดกับเสก
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ลูก นี่ให้เขาไปฟ้องก็ไปฟ้องนะ
เพราะว่าการก็อยากจะรู้เหมือนฟ้องกันก็จะฟ้องตรวจดีเอ็นเอเหมือนกัน อืม
ก็จะคืออย่างนี้ค่ะพี่การคนก็จะมองพี่การว่าโทษนะคะว่า
ลากเด็กมาเกี่ยวบางคนก็แบบเป็นนางมารร้ายมันไปทำลายเด็กอะไรอย่างนี้พี่การ
การบอกแล้วไงว่าการไม่แตะต้องการไม่ตัดเด็กแต่ว่าคือพ่อเขาก็มีจิตใจนะมีชีวิตจิตใจ
อ้าวแล้วพี่เสกแกไม่งงเหรอคะ?

ใช่แต่เสกบอกว่าสงสารเด็กเฉย
การก็เลยบอกกับเสกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกว่า
สงสารเด็กเราก็รับเขามาเป็นลูกบุญธรรม
ก็จดทะเบียนอะไรเป็นลูกบุญธรรมไปเลย

แล้วก็เอามาเลี้ยงมาอยู่บ้านเราได้อะไรอย่างนี้

เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็

จะได้มีพ่อแม่ที่สมบูรณ์

ที่คนมาบอกว่าการรังแก่เด็กอะ

แม่กับตาเขาอะรังแก่เด็กมากกว่ารังแก
จนกระทั่งบัดเนี้ย ทุกเพจบอกให้ตรวจ ดี เอ็น เอ หมด

หนูโทรไปหาคุณตาแล้วพ่อบอกว่าขอหยุดพักปีใหม่กลับมาก่อนเดี๋ยวว่ากัน
เขาจะมาโซโล่อะไรเสกก็ไม่รู้

เขาจะเห็นว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เสกอะ

ลูกไม่ใช่ว่าแม่คิดแล้วลูกจะคิดตามอะไรอย่างนี้
ฟังนะ อันเนี้ยแจ๊กกะลีนต้องทำความเข้าใจกับพวกเกรียน ค่ะ
แล้วก็พวก เอฟ ซี ติ่งของคนนั้นติ่งของคนนี้
คือสมมติว่าเวลา
มีเรื่องทีไรอย่างเงี้ยเพจเดือดอย่างงี้ใช่ป่ะ

เขามาด่าในเพจการเนี่ยการไม่สนใจไง

เขารู้นี่ว่าต้องไปเพจเสือ

พอเสือเจ็บปวดกานต์ก็จะเจ็บปวด
ก็คือถ้าดูตามหนังจีนเนาะ

ใช่นี่แหละคือเขามาทำอย่างนี้
แล้วก็คือติ่งของแซนวิชเขาเรียก เอฟ ซี เขาแหละ
เหมือนที่เขาโพสต์แล้วให้เอฟซีเขามาโจมตีกันในเพจเขาอะ

ซึ่งแบบการยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย

ก็เลยสรุปตอนนี้น้องเสือเป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจ
น้องเสือ happy แล้วค่ะ ตอนนี้ดีแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากภาพยนตร์
ใช่หนังน้องเสือจะมีหนังนะคะคุณผู้ชมวันที่
ยังไม่ระบุตอนนี้เพิ่งอะไรพวกเขาเรียกว่าตัดโปรโมทอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อะไรเสร็จแต่ว่ารายละเอียดยังไม่เต็มร้อยเดี๋ยวจะรายงานข่าวเป็นระยะ

เป็นหนังสามชาติก็คืออเมริกาพม่าไทย

ก็คือเป็นหนังฝรั่งแหละเอาจริง

น่าดูมากพล็อตเรื่องต้องต้องมีเวลายาวกว่านี้
โอ้โหแม่งไม่รู้กี่ปีแล้วให้คนอื่นบ้างก็ไม่ว่า
แต่ว่าก็
นี่มีการบอกว่าจักรีบอกเลยขอบคุณที่มีข่าวให้หนูทำทั้งปี
ทุเรศมากเลยคิดได้ยังไง เอาของมาให้ อ๋อ

พวกมหาว่ารังแกเด็กมึงไปคิดดูดีๆว่าเหตุผลเนี่ย เนี่ยบอกไปละพ่อของเด็กเอ่ยเด็กเอ่ยโดนรังแกทั้งจากแม่จากตา โดนรังแกทั้งพ่อเขาก็โดนรังแกจาก
แบบใครมาแย่งลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเด็กก็สับสนคือคนที่รังแก่เด็กไม่ใช่พี่ เพราะว่าพี่พร้อมรับเป็นลูก
บุญธรรมก็มาอยู่กับพี่ได้พี่ก็จะทำห้อง
ไว้ให้เขาเหมือนกัน อืม ค่ะ คืออย่างนี้เดี๋ยวหนูเอาไปออนออนไลน์ให้เผื่อใครจะได้ดูยาวๆ จะได้แบบว่าถ้าด่าก็คือจะได้ฟัง คืออ่าด่าได้แต่ฟังให้มันจบก่อน เนาะ อืม อืมอืม อืม โอ้ยคนไทยแบบเห็นพาดหัวข่าวด่ากูก่อนละ
ไม่เป็นไรเชิญด่าตามสบาย
จะได้เป็นการปลดปล่อยพี่ก็ได้บุญ
ขอบคุณพี่การมาก ขอบคุณ
ค่ะ ไปสัมภาษณ์น้องไหม ได้